หลังจากที่ทั่วไทยของเราต้องเจอกับความแปรปรวนสภาพอากาศ
ทำให้เกิดน้ำท่วมทำให้หลายพื้นที่นะครับได้รับความเสียหาย

เสาร์อาทิตย์นี้คงได้พักหายใจหายคอกันบ้าง

ตลอดสัปดาห์หน้ายังคงมีโอกาสเจอกับความแปรปวนสภาพอากาศอีกครั้งหนึ่ง

แสดงการก่อตัวแล้วก็การเคลื่อนตัวของกลุ่มเมฆนะครับ
สังเกตว่าที่เห็นขาวคือกลุ่มก้อนเมฆที่มาปกคลุม
ในบริเวณพื้นที่เมืองไทยแล้วก็รอบนะครับ

มีการเคลื่อนตัวไปนะครับบริเวณทางตอนบนนะครับ
รวมกับอีกหนึ่งพายุที่ก่อตัวขึ้นแถวบริเวณฟิลิปปินส์นะครับ
แล้วก็มุ่งหน้า นำเอาฝนนำเอาความชื้นนะครับ
เข้าไปปกคลุมที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ
ใครที่จะเดินทางไปบริเวณนางกล่าวก็ต้องตรวจสอบสภาพอากาศกันด้วย

ถ้าหากเราดูก็จะสังเกตว่าวันนี้เนี่ยนะครับ
วันอาทิตย์การเปลี่ยนแปลงกระแสลมแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับ

ก็หมายความว่าคลื่นก็จะเริ่มเบาลง

นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในช่วงสามวันนี้วันนี้เนี่ยนะครับ
ภาพรวมหลักแล้วยังคงมีฝนตกกระจายตัวอยู่บางพื้นที่นะครับ
โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ปีกที่ติดกับพม่าติดกับลาวนะครับ
ใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวยังคงต้องเฝ้าระวังอยู่
แต่ว่าในวันพรุ่งนี้นะครับก็จะเน้นบริเวณทางตอนบนของอีสานนะครับ

ก็จะมีอยู่บางพื้นที่แถวบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกนะครับ
ที่ยังคงมีโอกาสเจอฝนอยู่นะครับ
แน่นอนคลื่นอย่างที่บอกไปนะครับว่า
หลังจากที่กระแสลมเนี่ยนะครับ
อ่อนกำลังลงคลื่นก็จะเบาลงนะครับ

เพราะว่าจุดที่มีฝนตกก็อาจจะทำให้เกิดอันตรายเกิดขึ้นได้
แน่นอนครับสิ่งที่เราจะได้เจอกันตอนนี้ก็คือ
อากาศเย็นที่เข้ามาปกกลุ่มเมืองไทยของเรานะครับ
ทำให้ตอนเช้านั้นอากาศเย็นสบายเลยทีเดียว
อย่างนี้ก็คงจะต้องดูแลรักษาเรื่องของสุขภาพกันหน่อยนะครับ
เพราะว่าอากาศนั้นตอนนี้มีการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่อง

ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ